ช่วงนี้นะครับเขามีงานใหญ่นะครับ
คืองานฉลอง สองร้อยสี่สิบสาม ปีเมืองร้อยเอ็ด
ไฮไลท์นะครับอยู่ที่ไหนรู้ไหมครับ
อยู่ที่ว่านางรำนะครับ
คนมาร่วมสร้างสีสันนะครับ ครับ

เมื่อวานผมเห็นคุณผู้ชมส่งไลน์ข้อความเข้ามา

วันนี้เราเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูกันนะครับ
ดูดูผ้าแต่ละสีผ้าไหมต่างเลยโอ้ใส่มากันโชว์อลังการงานสร้างเลยนะ

หัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชนนักเรียนนักศึกษาและประชาชน
ได้มาร่วมงานเล่าเรื่องเมืองร้อยเอ็ดภายใต้งานฉลอง สองร้อยสี่สิบสาม ปี
พระบารมีปกเกล้าชาวร้อยเอ็ดที่ลานสาเกตนครริมบึงพลานชัยกลางเมืองร้อยเอ็ดครับ
โดยไฮไลท์อยู่ที่การร่วมรำเฉลิมฉลองครั้งประวัติศาสตร์
ของจังหวัดที่มีผู้รำทั้งชายและหญิงรวมกันแล้วก็
คนสวมชุดผ้าไหมผ้าพื้นเมืองของร้อยเอ็ด
หลากสีสันร่ายรำไปตามจังหวัดดนตรี
และก็มีการขับร้องของนางฉวีวันดำเนินศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงหมอลำนะครับ
ประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ไร่รำนาน สิบห้า นาที
ทั้งนี้นะครับจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นเมืองเก่าที่เจริญรุ่งเรืองในยุคก่อนประวัติศาสตร์
มีชื่อในตำนานอุรังคธาตุในชื่อเมืองสาเกตนคร
หรือเมืองร้อยเอ็ดประตูมีเมืองขึ้นถึงสิบเอ็ดเมือง
พบหลักฐานทางโบราณคดีประวัติศาสตร์นะครับ
กระจายอยู่ทั่วเขตจังหวัดร้อยเอ็ด
ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบแปด สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งพระคติยวงศาเป็นเจ้าเมืองร้อยเอ็ดคนแรกนะครับ
นับมาจนถึงปัจจุบันก็ครบ สองร้อยสี่สิบสาม ปีพอดี
การจัดงานเฉลิมฉลอง สองร้อยสี่สิบสาม ปีเมืองร้อยเอ็ด
เพื่อให้ประชาชนได้รำลึกถึงประวัติศาสตร์ความเป็นมาของการก่อตั้งเมืองร้อยเอ็ด
และรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศาลิวงศ์ที่มีต่อชาวร้อยเอ็ด
รวมทั้งเผยแพร่วัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม

เสื้อผ้าไหมเหล่านี้นะครับ

ใช่นะครับ นะครับก็ไปร่วมงานกันได้งานบุญงานใหญ่แบบนี้นะครับ